ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยเห็นแล้วก็หวั่นใจอยู่เหมือนกัน
นี่เป็นคนชอบกินเครื่องในมากเลยอะ มันอาจจะไม่ใช่ ทุกร้านเนาะ
ทุกร้านหรอกนะนะคงมีไม่กี่ร้านหรอกนะครับ
คือมีชาวบ้านที่ชนบุรีเนี่ยเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ไปบอกว่า
ไปเจอพื้นที่พื้นที่หนึ่งเหมือนกับลักลอบชำแหละเนื้อสัตว
ค่ะ หรือว่าผลิตเนื้อสัตว์ส่งขายโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือเปล่า
อืมนี่เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบเลยนะฮะอืม
กรมประสุทธิ์แล้วก็เจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์ชนบุรีนะครับ
แหล่งลักลอบผลิตวัตถุดิบชิ้นส่วนเนื้อสัตว์ พอมาถึงเนี่ยฮะ
อยู่ในพื้นที่ตะบนบ่อวินอำเภอศรีราชานะครับโอ้โหถังเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เป็นถังน้ำใหญ่ใหญ่นะแล้วก็เอาน้ำนะ
ผสมแช่กับฟอร์มาลีน แล้วก็แช่เนื้อสัตว์เอาไว้ฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับคือฟอร์มาลีนนี่เขาฉีดศพใช่ไหม
ไม่ให้เน่าไม่ให้เปื่อยอะ นี่แล้วที่เจอส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นส่วนเครื่องในวัว ค่ะ
เครื่องในหมูนะฮะ ตอนที่ไปตรวจสอบที่เจอทั้งหมดนะครับ
ทุกผู้ชมครับ สองจุดห้า ตัน หรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลกรัม
คิดเป็นมูลค่าเงินเนี่ยในการซื้อขายนี่ห้าล้านกว่าบาท แล้วแต่ละถังเนี่ยฮะ
เต็มไปด้วยสารเคมีทั้งนั้นหลักคือฟอร์มาลีนโซดาไฟก็มี
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็มีสถานที่แห่งนี้นะครับ
ไม่มีใบอนุญาตผลิตอาหาร นี่แล้วถังสารเคมีต่าง
ถูกทิ้งกองอยู่เต็มเลยฮะ คงเทไปอยู่ในถังที่แช่เนื้อสัตว์อะ โอ้โห
เครื่องในสัตว์อะ นี่ไม่มีใบอนุญาตผลิตอาหารนะครับ
ไม่มีใบอนุญาตค้าซากสัตว์และเคลื่อนย้ายสัตว์ด้วย
ไม่มีเอกสารรับรองการจำหน่ายเนื้อสัตว์ด้วย
ส่วนคนที่บอกว่าเป็นผู้ประกอบการ ก็ไม่สามารถหาหลักฐานมาแสดงได้ว่า
เนื้อสัตว์และเครื่องในเหล่านี้ รับมาจากแหล่งผลิตที่ไหน

คือผิดทุกอย่างอะ ที่น่าตกใจก็คือเจ้าหน้าที่ไปเจออะไรรู้ไหมอรัชพร

ใบเสร็จของร้านค้าร้านขายต่างที่มาซื้อจากร้านนี้
ส่วนใหญ่เป็นร้านหมูกระทะและร้านอาหารอีสาน

ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
แต่ใบเสร็จสองพันสามร้อยกว่าใบเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าสองพันสามร้อยกว่าล้านนะ

มาจากร้านอาหารอีสานและร้านหมูกระทะหกสิบหกร้าน

แสดงว่าเขาเป็นเจ้าประจำสั่งซื้อกัน

ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีและจังหวัดใกล้เคียง

เจ้าหน้าที่ก็อายัดของกลางทั้งหมดเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
สารเคมีด้วยนะครับที่เจอห้าสิบกว่าแกลลอน
เดี๋ยวเป็นหลักฐานที่ต้องเอาไว้ตรวจสอบต่อ
นี่ฮะแล้วก็คุมตัวผู้ที่อ้างตัวเป็นผู้ประกอบการเอาไว้ได้
เครื่องในที่เจอเนี่ยต้องเอาไปตรวจด้วยนะครับว่ามีสารตกค้างอะไรยังไงไหม
ตอนนี้สั่งห้ามเคลื่อนย้ายของกลางทั้งหมดนะครับ
แล้วให้ผู้ที่เป็นเจ้าของ พื้นที่ตรงนี้
ไปเอาเอกสารที่เกี่ยวข้องมาแสดงให้ได้ภายในสิบห้าวัน
หากยังไม่ปฏิบัติตามนี้ของกลางทั้งหมดต้องถูกนำไปทิ้งทำลาย
และคนที่เป็นเจ้าของก็ต้องถูกแจ้งความดำเนินคดี
เอกสารหลักที่คุณจะต้องมีเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องใบอนุยงอนุญาตในการประกอบกิจการต่าง
ตอนนี้ไม่มีเนี่ยคุณก็ต้องไปหาให้ได้ว่าคุณขออนุญาตไหมถ้าไม่ได้ขอก็ผิด
แต่ที่แน่เนี่ยก็คือเรื่องของเนื้อสัตว์เครื่องในสัตว์ต่างเหล่านี้
หรือว่าสารเคมีที่คุณไปซื้อมาคุณซื้อจากแหล่งไหน
ไม่มีเอกสารไม่รู้ซื้อจากแหล่งไหนไม่มีทางอะ

เหมือนกับจับยาเสพติดจับยาบ้าก็ต้องขยายผล
ต่อว่าคุณไปไปรับยาบ้ามาจากไหน
เอาคุณไปรับเนื้อสัตว์มาจากไหนคุณไปซื้อสารเคมีมาจากไหน
แล้วต้นทางเขารู้ไหมว่าคุณเอามาทำอะไร
เพราะสารเคมีบางจำพวกมันก็ต้องมีเรื่องของการได้รับอนุญาตในการซื้อขายนะฮะ อ้าว
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปต่อนะฮะ
ร้านหมูกระทะในพื้นที่ศรีราชานะครับ
อันนี้แต่ว่าทางร้านเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะ
เพียงแต่ว่าเราไปดูบรรยากาศหน่อยนะฮะ
คือทางร้านที่เราไปคุยด้วยเนี่ยยืนยันว่าตั้งแต่มีข่าวเรื่องนี้ออกมา

แล้วขอยืนยันว่าวัตถุดิบที่รับซื้อมาโดยเฉพาะเนื้อหมูกับเครื่องใน

เพราะสั่งซื้อโดยตรงจากบริษัทที่เขามีชื่อเสียง

คอหมูกระทะสบายใจได้
ส่วนแหล่งลักลอบผลิตอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เขาบอกส่วนมากจะเป็นร้านเล็ก
เพราะว่าถ้าร้านใหญ่เขาจะซื้อจากบริษัทใหญ่ที่มีชื่อแล้วก็มีรถขนส่งมาอย่างถูกต้อง

พวกนี้อาจจะไปแช่ไว้แบบให้เก็บไว้ขายได้นาน

คือแค่นึกว่ากินฟอร์มาลีนเข้าไปก็เครียดแล้วนะตอนนี้